เมื่อวานนี้ช่วงค่ำแล้วก็เช้า

ก็มีความสูญเสียเกิดขึ้นทั้งสองที่
ไปดูความคืบหน้าจากเหตุเมื่อคืนนี้ก่อน
นี่เป็นเหตุการณ์เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับใครเห็นก็ตกใจ

ค่ำเมื่อวานนี้ชุมชนที่เกิดไฟไหม้เนี่ยส่วนใหญ่บ้านจะเป็นครึ่งปูนครึ่งไม้
เป็นบ้านสองชั้นนะครับก็เลยเป็นเชื้อเพลิงอย่างดี
เสียหายไปแปดสิบครัวเรือนได้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะฮะ
ชาวบ้านที่เดือดร้อนไม่มีที่อยู่อาศัยด้วยนะครับ
ตั้งแต่เมื่อคืนนี้ต้องไปอยู่ที่วัดสามัคคีแล้วก็วัดสันติธรรมารามนะครับ
เมื่อคืนนี้ซอยตากศิลปยี่สิบสามเนี่ยไฟไหม้ตั้งแต่ยี่สิบนาฬิกาสามสิบหกนาที
ไปควบคุมเพลิงได้ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาทีเนี่ยฮะเนื่องจากซอยแคบแบบนี้ฮะ
เจ้าหน้าที่แล้วก็รถดับเพลิงก็เข้าลำบากค่ะโอ้โหเพลิงนะครับ
ในช่วงที่เกิดเหตุการณ์มีเด็กชายคนหนึ่งอายุสิบปีนะครับเด็กชายนัฐกฤษ
พยักษะหรือว่าน้องอันดาพลัดหลงกับคุณปู่คุณย่า
ตอนนั้นก็ต้องช่วยกันตามหาด้วยนะฮะซึ่งโชคดีนะครับ
น้องได้เจอคุณปู่คุณย่าแล้วนะครับนี่เป็นภาพเหตุการณ์เมื่อคืนนี้นะครับ
แปดสิบหลังคาเรือนได้เสียหายไปหมดนะฮะ
ช่วยกันขนย้ายข้าวของสิ่งของหนีตายกันโอละหมานเลย
วันนี้คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวของเราไปคุยกับคุณย่าของน้องอันดานะครับ
เจอน้องแล้วเมื่อคืนนี้ตามหากันอยู่ คุณย่าบอกว่าช่วงที่พลัดจากหลานเนี่ย
ตอนนั้นปู่กับย่าช่วยกันเก็บของเท่าที่จะเก็บได้จากในบ้าน
ส่วนหลานชายก็รีบไปหยิบกระเป๋าหนังสือของใช้ส่วนตัวบางส่วน
เอามากองรอที่หน้าบ้านตอนนั้นชุลมุนวุ่นวายไปหมด
ทุกคนก็วิ่งหนีตายกันด้วยไฟก็โหมแรงมาก
แล้วน้องอันดาตอนนั้นช่วงที่พยายามจะช่วยเก็บของเนี่ยร้อนจนทนไม่ไหว
ก็เลยวิ่งตะเลิศออกไปนะแล้วก็หากันไม่เจอ

ก็นั่งร้องไห้ไม่ได้ว่าไง ก็ต้องนั่งร้องไห้แล้วจะ
พูดอะไรก็ไม่ออกแล้วค่ะน่ะมันจะทำยังไงก็นั่งไหว้พระ
มาให้ไฟมันไหม้คน
ไปกันจะไม่ไหวอยู่แล้วพูดไม่ออกเลยค่ะนะ
หลานหายพูดไม่ออกขนาดเพราะว่าหาไม่เจอก็นึกอะไรไม่ออก
ร้องตอนที่หาปู่กับย่าไม่เจอ
พี่กู้ภัยเขามาถามผมว่า

ผมก็บอกแค่อยู่คนเดียวครับไม่หาปู่กับย่าไม่เจอ
พี่กู้ภัยเจอก็เลยช่วยเหลือไว้ได้นะครับท่านผู้ชมครับมีบ้านหลังหนึ่งที่เจ้าของบ้าน คาดว่าจะเป็นบ้านต้นเพลิงนะฮะที่เราได้คุยด้วยนะครับค่ะ
อายุห้าสิบปีนะครับได้รับบาดเจ็บถูกไฟคลอกที่หน้าผากกับจมูกแล้วก็ตามแขนขาทั้งสองข้างด้วยนะครับ
เธอบอกว่าเธอก็ไม่แน่ใจนะว่าบ้านของเธอจะเป็นบ้านต้นเพลิงหรือเปล่าแต่เธอเห็นไฟไหม้อยู่ที่ชั้นสองของบ้านแล้วก็รีบยกถังน้ำขึ้นไปพยายามดับไฟ
แต่ไฟมันก็โหมแรงมากแล้วมันก็ขึ้นพุ่งขึ้นไปข้างบนทางเพดาน แล้วก็ไหม้ตัวเธอด้วยนะครับ
ตอนนั้นเธอก็พยายามช่วยตัวเองก่อนพาลูกพาหลานวิ่งหนีตายออกมาจากบ้าน เธอก็สันนิษฐานว่าถ้าเกิดมันจะเกิดจากตรงจุดนี้เนี่ยที่ชั้นสองของบ้านของเธออาจเป็นเพราะไฟฟ้าลัดวงจร
เพราะว่าบนชั้นสองเนี่ยบ้านของเธออยู่หลังที่แปดนะในซอยที่สองของชุมชนแผนผังจะเป็นอย่างนี้นะฮะ
พอไฟลุกไหม้ที่บ้านของเธอ ทีนี้ก็ไปฮะซอยหนึ่งก็ไปซอยสามก็ไปนะครับ แต่ซอยสามนี่หนักน้อยหน่อย นะทุกคนตอนนั้นตอนเกิดเหตุก็พากันเอาตัวรอดกันหมดฮะต้องวิ่งหนีตายกันก่อน
ลูกปลอดภัย แต่เราก็ไม่ได้บอกว่าเราอยากให้คนอื่นบ้านอื่นเขาไฟไหม้แล้วเราจะรู้ไหมมันไหม้จากบ้านเรา เราก็ตอบไม่ได้ เรื่องสาเหตุอย่างละเอียดก็ต้องให้
มากคุณเขียนมาสอนท่านผู้ชม นางสมใจแซ่อึ้งอายุห้าสิบเอ็ด
ปีอยู่ชุมชนนี้มาสี่สิบปีแล้วนะฮะซอยตากศิลป์ยี่สิบสาม
เนี่ยนี่ครับ คือคุณป้าสมใจเนี่ยบอกว่าไฟไหม้เมื่อคืนนี้บ้านเธอก็โดนเนี่ยนี่โดนครั้งที่สองแล้วนะ ปีหกหนึ่ง ตอนนั้นมีไฟไหม้ในชุมชน บ้านเธอก็โดนปีหกหนึ่งเนี่ยไหม้ไปร้อยหลังคาเรือนได้
ค่ะ เธอก็ย้ายนะย้ายมาอยู่อีกโซนนึง ปีนี้เนี่ยฮะหกสามเนี่ย ไฟไหม้เมื่อคืนโดนอีก เท่ากับว่าเธอถูกไฟไหม้บ้านสองครั้ง แล้วแต่ละครั้งเนี่ยไปหมดครับ บ้านทั้งหลังข้าวของเครื่องใช้เครื่องมือทำมาหาอืม กิน อย่างนอนเนี่ย
เธอลงทุนเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญลงทุนไปสองหมื่นยังไม่คืนทุนเลยไฟไหม้หมดแล้ว
เห็นสภาพบ้านแล้วว่ามันมันรับไม่ได้นะคะ มันรับไม่ได้เลยค่ะ
แล้วหนูก็ พูดตรงแล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงขึ้น เราไม่ใช่ว่าคนรวย นะ เราก็หาเช้ากินค่ำแข้งขาก็ไม่ดี
ปวดก็ต้องทน ทนทำงานเพราะว่าลูกหลานยังเรียนหนังสืออยู่แต่เรา ยังไม่หาทางหาทางไม่ได้ที่เราจะลง ไปเริ่มต้น

ส่วนบ้านหลังนี้ค่ะทีมข่าวของเราไปตรวจสอบเพิ่มนะคะ คุณผู้ชมลองดูภาพนะคือบางจุดทีมข่าวบอกว่ายังมีควันขึ้นอยู่เลยนะคะ ครับ
บ้านหลังนี้ค่ะ บ้านของนายจังจี่แซ่เตียอายุ แปดสิบสอง ก็เป็นหนึ่งในผู้ประสบภัยนะคะ
นายจังจีมาเองพาลูกมาด้วยมาดูบ้านของตัวเองที่เหลือแต่ซากแบบนี้ หมดเลยนะคะทั้งหลังเนี่ยเหลือแค่นี้
นายจันจีบอกว่าผมต้องมาเองต้องพาลูกมาช่วยกันหาเพราะผมเก็บเงินสดเอาไว้ในบ้านเจ็ดแสนบาทค่ะ เยอะมากนะคะ โอ้โห
เก็บเอาไว้ในเสื้อสูตรสี่แสนบาทใส่เอาไว้ในกล่องคุกกี้อีกสามแสนบาทแล้วก็วางไว้บนหลังตู้กับข้าวค่ะ
สุดท้าย ไปเจอนี่ค่ะเป็นปึกปึกแบบนี้นี่คือเงินนะคะ ที่ไหม้ไปหมดแล้ว โอ้โห

โอ้โหคุณลุงบอกว่าคือตั้งใจเก็บเงินก้อนนี้
อยากจะให้ลูกชายเหมือนกับเป็นมรดกอะค่ะ

แต่คุณผู้ชมดูสิคะมันหมดไปเลยกับบ้านด้วยทั้งหลัง

คือเมื่อคืนนี้ ตากศิลปยี่สิบสามนี่หนัก
แต่ก็ยังโชคดีที่ไม่มีใครเสียชีวิตนะฮะ
ใช่ค่ะแต่ความเสียหายเยอะเลยนะคะ
คุณผู้ชมเมื่อเช้าที่ผ่านมาค่ะ

เป็นเหตุไฟไหม้บ้านเดี่ยวในซอยพัฒนาการยี่สิบแปดหลังนี้ค่ะ
ถนนพัฒนาการเขตสวนหลวงนะคะ
กู้ภัยตำรวจสนคลองตัน
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ

ใช้เวลาอยู่ยี่สิบนาทีก็ควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
ในบ้านมีผู้เสียชีวิตสองศพค่ะคุณผู้ชม
นางประคองปริเวคินอายุเก้าสิบสองแล้วนะคะ

นางบังออนไคร่นุ่นอายุประมาณสี่สิบเจ็ดปี
คนรับใช้เสียชีวิตอยู่ที่หลังบ้านค่ะ

เนื่องจากชั้นล่างเนี่ยเสียหายทั้งหมดเลยนะคะ

สาเหตุยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะคะ